และจากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปกระหน่ำยิงหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตต่อหน้าแฟนสาวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านราชพฤกษ์นะครับชนวนเหตุนั้นเกิดขึ้นมาจากว่าผู้ตายนั้นเคยไปมีเรื่องกับลูกชายของผู้จัดมวยชื่อดังมาก่อนหน้านี้
ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ครบทุกคนครับแต่วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาท่ามกลางความโศกเศร้าของเพื่อนและญาติพี่น้องติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เพื่อนๆของนายภัทรพลทัดเทียมจำนวนกว่าร้อยคนร่วมกันร้องเพลงสุดที่รักเพื่อส่งดวงวิญญาณของนายเปอร์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนพิธีฌาปนกิจ
โดยช่วงระหว่างพิธีจู่ๆนางสาวเมย์เพื่อนสาวของนายเปอร์เกิดมีอาการคล้ายกับถูกผีเข้าร้องไห้และคล้ายกับจะอาเจียนออกมา
สอบถามจนทราบว่าอาการนี้เป็นมาตั้งแต่คืนแรกและเมื่อคืนนี้ ซึ่งเป็นงานสวดศพคืนสุดท้าย
อยู่นางสาวเมย์ก็มีอาการคล้ายกับถูกวิญญาณมาเข้าสิงและมาบอกลาครอบครัว
พ่อของผู้ตายบอกว่ายังรู้สึกเจ็บปวดจนถึงทุกวันนี้
เพราะรู้ดีว่าครอบครัวต้องเจอกับอะไร
โดยยังกังวลว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้า
เพราะยังเหลือผู้ร่วมก่อเหตุอีกสามคนที่ยังจับตัวไม่ได้
และครอบครัวเชื่อว่าต้องมีผู้อยู่เบื้องหลัง
ส่วนที่ลูกชายมาสื่อผ่านร่างเพื่อนเมื่อคืนนี้
เชื่อว่ายังห่วงครอบครัวและลูกชายของเขา

ว่าต่อจากนี้จะใช้ชีวิตต่ออย่างไร
พูดถึงว่าคนยิงคนมันไม่แค้นอะไรขนาดนั้นสิบเอ็ดนัด
หนักนะสิบเอ็ดนัดเนี่ยยิงคนอีกสองนัดก็ตายแล้วนะ
นัดเดียวยังตายเลย ยิงประจาน
เหมือนเขามาสื่อให้รู้ไงว่ามันมีจริงนะ

เขามาบอกน้องเขาว่าไม่ต้องไปโกรธแค้น
ก็บอกเขาแล้วว่าให้ไม่ต้องห่วงหรอก

เจ็บเจ็บนะแต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปแคร์หรอก
ปล่อยเขาไปเถอะอโหติกรรม
ขณะที่เพื่อนของผู้ตายเชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ถูกสั่งการให้ลงมือฆ่าเพื่อน
ซึ่งนอกเหนือจากเพื่อนแล้วยังมีคนในพื้นที่อีกหลายคน
ที่ถูกแก๊งค่ายมวยลุมทำร้ายและใช้อิทธิพลปิดคดี
โดยมีพฤติการโพสต์กลางทางเฟซบุ๊กก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ
ด้านแม่ของในสอนหนึ่งในผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี
รับว่าลูกชายรู้จักกับเพื่อนในค่ายมวยจริง
แต่ไม่รู้สาเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้
โดยวันก่อเหตุลูกชายบอกเพียงว่าจะไปดูมวย
ก่อนเงียบหายไปรู้อีกทีลูกชายกลายเป็นผู้ต้องหาร่วมฆ่าผู้อื่น
รู้สึกเสียใจและอยากให้ลูกชายเข้ามอบตัว
ส่วนความคืบหน้าคดีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบรถยนต์ของลูกชายซ้อเอ
เพื่อเก็บรายนิ้วมือประกอบสำนวนคดี
หลังจากที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ารถคันดังกล่าวอาจมีส่วนในการก่อเหตุ

เบื้องต้นตำรวจสภ.บางศรีเมืองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ที่เชื่อว่าเป็นผู้บงการในคดีนี้ ทีมข่าว